ที่จังหวัดกระบี่มีผู้ต้องหารายหนึ่งคดียาเสพติดนี่แหละ
หนีการควบคุมตัวของเจ้าหน้าที่นะคะ
แต่ในช่วงที่หนีเขามีอาการคลุ้มคลั่งจากการเสพยาเสพติดด้วยนะคะ
ใช้อาวุธมีดค่ะถือแล้วก็เดินกวัดแกว่งไปมา
ตำรวจบอกโหเห็นท่าไม่ดีแล้วเพราะบริเวณนั้นมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเยอะ
จังหวัดกระบี่เนี่ยนะคะรีบเข้าไปควบคุมตัวเลยนะคะ
นี่เป็นภาพค่ะเจ้าหน้าที่ต้องกดเขาลงพื้นแบบนี้

คือเจรจาไม่ได้แล้วอะสภาพแบบนี้เนี่ยนะคะ
ตำรวจสายตรวจสพเมืองกระบี่ห้านายค่ะ
ควบคุมตัวชายคนหนึ่งบนถนนมหาราชซอยสิบ
ใกล้กับตลาดซิตี้เทศบาลเมืองกระบี่
คือช่วงที่ไปถึงเขาคลุ้มคลั่งถือมีดหนึ่งเล่ม
ใช้ผ้าสีแดงปิดหน้าตัวเองด้วยนะ
เดินไปตามท้องถนนสร้างความหวาดกลัวให้กับชาวบ้านแล้วก็นักท่องเที่ยวนะคะ
ขณะที่เข้าควบคุมตัวเขาพยายามขัดขืนด้วย
เจ้าหน้าที่ก็เลยมีความจำเป็นต้องจับกดลงพื้นแบบนี้

ตรวจค้นในตัวมีกระสุนปืนจุดสามแปดด้วยหนึ่งนัด

เจ้าหน้าที่คือตอนแรกได้รับแจ้งจากชาวบ้าน
มีผู้ชายอายุสามขออภัยค่ะอายุยี่สิบห้าปี
สวมกางเกงยีนขายาวสวมเสื้อเชิดสีน้ำเงิน

เดินถือมีดความยาวประมาณยี่สิบเซนติเมตรไปตามท้องถนน
ชาวบ้านที่เขาแจ้งเนี่ยเขาก็มีความหวาดกลัว
แล้วก็กลัวว่าผู้ชายคนนี้จะไปทำร้ายชาวบ้านแล้วก็นักท่องเที่ยวนะคะ
เจ้าหน้าที่รับแจ้งปุ๊บ ไปเลยค่ะ
อย่างแรกก็คือไปตามประกบตามถนนมหาราชก่อนเดินตามไปเรื่อยนะคะ
มุ่งหน้าถนนกระบี่ระยะทางกิโลเมตรกว่านานกว่าครึ่งชั่วโมง
ตำรวจบอกไม่ไหวแล้วค่ะเข้าควบคุมตัวเลยดีกว่า
นะคะแต่ว่าก็เป็นไปด้วยความทุลักทุเล
สอบสวนทราบว่าผู้ก่อเหตุถูกตำรวจสภ.เมืองพังงา
จับกลุ่มในคดีเสพยาเสพติด
และกำลังนำตัวไปส่งสถานบำบัดบ้านเกาะกลางตำบลคลองประสงค์อำเภอเมืองกระบี่
แต่ขณะที่เจ้าหน้าที่จอดรถรอขึ้นเรือข้ามฟาก
เพื่อที่จะไปเอาตัวเขาไปส่งสถานบำบัด
ผู้ก่อเหตุวิ่งหนีออกมาเลยค่ะวิ่งหนีจากการควบคุม
แล้วก็ถืออาวุธมีดที่แอบพกติดตัวมาเดินกวัดแกว่งไปตามท้องถนน
ส่วนสาเหตุตำรวจคาดว่าจะเกิดจากการเมายาเสพติดนี่แหละ
ซึ่งหลังจากผู้ก่อเหตุสงบสติอารมณ์ได้แล้วนะคะเจ้าหน้าที่
สุดท้ายแล้วก็ต้องส่งสถานบำบัดต่อไปค่ะ